เริ่มต้นการทำงานในเดือนสุดท้ายของปี สองพันสิบเก้า นะครับ
ลมหนาวที่ตอนนี้มีการทยอยลงมาแล้วนะครับ

ค่อยเขยิบมาแถวบริเวณเมืองไทยของเรา
อีสานวันนี้เช้าอาจจะได้สัมผัสกันแล้ว
แต่ว่าพื้นที่อื่นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง

ฝนส่วนใหญ่นั้นไปอยู่บริเวณทางตอนล่างหมดเลยนะครับ
นั่นหมายความว่าลมหนาวที่ดันลงมานั้นค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
ดันจนร่องฝนนั้นไปอยู่ตรงด้านล่างครับ
ปัจจัยที่น่าสนใจก็คือพายุหนึ่งลูกที่มีการก่อตัว
แถวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ตรงนี้นะครับ
เป็นพายุที่ตอนนี้มีการพัฒนาความเร็วลมต่อเนื่อง
แล้วก็จะมีบทบาทสำคัญในการช่วยดึงลมหนาวจากทางตอนบนให้แรงยิ่งขึ้นนะครับ
คาดการณ์ว่าจะค่อยเคลื่อนตัวลงมาแถวบริเวณทะเลจีนใต้
แล้วก็จากแรงของลมก็จะดันให้พายุลูกนี้นะครับลงไปด้านล่างก็จะไม่เข้าสู่ประเทศไทย
แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้เจอกันอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ
สีเขียวคือทิศทางแล้วก็ความแรงของลมจะสังเกตว่ามีการแผ่เข้ามาในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยใครที่จะออกเดินเรือเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมิวันนี้เปรียบเทียบกับวันพรุ่งนี้นะครับ
เช้าวันนี้ภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ สิบเก้ายี่สิบ องศานะครับอีสานยังอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ
แต่ว่าถ้าหากไปดูวันพรุ่งนี้ก็จะพบว่าอีสานลดลงเหลือเพียงแค่ประมาณสิบต้นๆ สิบสาม สิบเอ็ด สิบสอง เท่านั้นนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือขยิบขึ้นเล็กน้อยนะครับภาคกลางอยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นๆนะครับ
ทีนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์ว่าลมหนาวนั้นจะลงมาอย่างต่อเนื่อง
เหตุผลที่ทำให้ภาคเหนืออุณหภูมินั้นมีการขยับขึ้นเล็กน้อยก็คือกระแสลมที่ เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
มีการเคลื่อนที่ในระดับความสูง ห้า กิโลเมตรจากพื้นดินมีการยกตัวขึ้น
นั่นหมายความว่าอากาศนั้นลอยขึ้นไปนะครับจึงทำให้อากาศนั้นอุ่นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
แต่ว่าหลังจากกลางสัปดาห์กระแสลมตรงนี้จะมีการดันลงมาอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้อากาศนั้นหนาวอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือพื้นที่ที่ต้องระวังหน่อยนะครับในระยะนี้เป็นช่วงที่ร่องฝนนั้นมีการดันลงมา
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างมีการคาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะหน่อย
ยังไงใครจะใช้ชีวิตทำกิจกรรมต่างก็ตรวจสอบ สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ